คุณเกษยาเป็นผู้เสียหายในคดีอะไรนะคะ?
ฉ้อโกง สองร้อยหก ล้านค่ะ

ตามแถลงของศาลจังหวัดฝางนะคะ
โดยมีโจทก์คือ

ได้ร่วมกันช่อกงเงินของดิฉันไป สองร้อยหก ล้าน
และร่วมกันทำเอกสารปลอมและใช้เอกสารปลอม

แล้วก็ทำตีสนิทกับสามีดิฉัน

แล้วก็หลอกร่วมลงทุนหุ้นต่างประเทศ
พอลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงร้อย

เขาก็เลยไปคิดแผนที่เหนือชั้นกว่านั้น
โดยการไปปลอมเอกสารของกรมสรรพากรขึ้นมา

เป็นใบเสร็จรับเงินของสรรพากร แล้วก็ ใบเอกสารตราครุฑของสรรพากร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับการถูกหลอกลวงให้ร่วมลงทุน แล้วก็สูญเงินท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ความจริงเราคุยกันมาหลายครั้งหลายหน เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงได้ยินข่าวมาหลายเรื่องหลายเหตุการณ์
แต่ผมเห็นข่าวเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมตกใจฮะเพราะว่า ผู้ที่ถูกหลอกเนี่ย เป็นเจ้าของร้านขายยาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
และถูกหลอก ให้ร่วมลงทุนอะไรต่างๆนานาด้วยเนี่ยสูญเงินไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ สองร้อยหกล้านบาท ไม่ใช่น้อยนะฮะสองร้อยหกล้านบาทมันเยอะเหลือเกิน ทำไมถึงไปหลงเชื่อได้ขนาดนั้น
คนที่เป็นคนที่มาหลอกเนี่ยใช้กลวิธีใช้อุบายต่างๆนานายังไงตอนนี้คดีเนี่ยอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาสองคนเป็นสองสามีภรรยา ไปอยู่ที่ชั้นศาลแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเชิญผู้ที่เป็นผู้เสียหายมาพูดคุยกัน เขาอยากจะมาสะท้อนเรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วย
ส่วนเรื่องทางคดีจะสามารถเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหน เงินต่างๆสองร้อยหกล้านเนี่ยมันมีหนทางจะได้คืนไหม
ผมเชิญทนายวรกรพงธนากุล ประธานสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย มาให้คำแนะนำมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับ
และก็แน่นอนนะครับผู้เสียหายที่อยู่กับผมที่รายการนะครับสองท่านนะครับคุณเกษยาสิริพฤกษชาติและคุณอาทิตยาสุริพันธ์นะครับ สวัสดีฮะสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีทนายวร กรนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องต้องคุยกันหน่อยแล้วฮะผมได้ยินตัวเลขแล้วผมพูดตัวว่าผมตกใจนะฮะ คือสองร้อยหกล้านนี่คือของพี่พี่เกษยาคนเดียวใช่ไหมฮะ ค่ะ ก็มีของน้อง มาด้วยร่วมด้วยนิดหน่อย ค่ะ ของของคุณอาทิตยาด้วย นะฮะ พี่ปุ๋มกับคุณแยม นะฮะคือก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายร่วมกันในสองร้อยหกล้านอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือตรงนี้คือว่าตอนการโอนเงินจะเป็นพี่พี่ปุ๋มเป็นคนโอนเพียงคนเดียวค่ะ แล อ่า
ก็ คือตัวหนูจะเราทำธุรกิจร่วมกันหลายอย่าง ค่ะก็เลยมีเงิน อยู่ในตรงนั้น แล้วก็พอเกิดการสูญเสียขึ้นใช่ไหมคะ พอเกิดการสูญเสียขึ้นปุ๊บก็คือยอดเงินของหนูก็อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ค่ะแต่หนูไม่ได้เป็นคนแจ้งความใน คดีค่ะ อ๋ อ ครับ ครับ ในสองร้อยหกล้าน อืม อ่า ครับ คดีเพราะว่ามัน ไม่มีการโอนเงินมีแต่ ค่ะ เราโอนเงินไปคนเดียวอืมเดี๋ยว
ถึงไปรู้จักสองสามีภรรยานี้แล้วสุดท้ายสูญเงินไปสองร้อยหกล้านเนี่ย
ตอนแรกก็ขายยาอยู่หน้าร้านแล้วก็น้องเขาเข้ามาซื้อยา
อืมชื่อคุณเคนนะคะครับชื่อเป็นจำเลยที่สองเขาก็
อันนี้คือคนผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายนะ อ่า ผู้ชายค่ะค่ะ
ฝ่ายสามีมามาขอซื้อยา ที่เชื่อนี่เชื่อคุณเคน
รู้จักกันอยู่แล้วไหมฮะ เขาเคยตั้งแต่เด็กแล้วเห็นเขาแม่ยายเขาอุ้มมาซื้อยาเรื่อย อืม
แล้วพอฝั่งสามีอะก็รู้จักมาเสร็จวันนั้นเขาก็มาซื้อยาก็ดูเออ
แต่งตัวดูดีเนอะแล้วเราทำโครงการคอนโดขายอ่า
เราก็เสนอขายเขาเขาบอกเดี๋ยวเขาไปขายให้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาตีสนิท
คือถ้าจะว่าไปก็เหมือนกับเป็นคนแถวบ้านอย่างนี้ได้ไหม
คนค่ะแถวบ้าน ที่สามีพี่ปุ๋มเนี่ยเคยรู้จักเคยเห็นกันตั้งแต่เด็ก
เลยค่ะ โตมาก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกันหรอก
แต่อยู่ดีเนี่ยเขามาซื้อยาวันนั้นคือช่วงไหนครับวันนั้น
วันนั้นช่วงปีปลายปีหกสองอะค่ะ โอ้โหก็สี่ปีแล้วอ่าสี่ปี
เขามาซื้อยาแล้ว แล้วเขาก็เขาก็มาชวนเฮียลงทุน
ร่วมลงทุนเล่นหุ้นเฮียถามว่าไปทำอะไรมาดูดีกว่าแต่ก่อนเยอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขายังเป็นเด็กกับโปโลไม่มีอะไร
เขาบอกทำร้านเสริมสวยลงทุนเล่นหุ้นต่างประเทศอืม
เล่นหุ้นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
แล้วพอเฮียก็สนใจเขาก็ทำเอกสารเอกสารร่วมทุน
ร่วมหุ้นมาให้ดูเลยครับแล้วก็รับคืนเงินต้น
ทุกกรณีไม่ว่าจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเขาคืนเงินต้นเลย
เขาเขาทำวันนั้นเลยไหมหรือว่าเขาหายไปกี่วันพี่ หายไปสักประมาณอาทิตย์ค่ะ
หายไปอาทิตย์หนึ่งเอาเอกสารมาให้ดูเลย แล้วก็กลับมาค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยทำเอกสารมาแล้วอยากอยากลงทุนเล่นหุ้นไหม
แต่เขาอ้างก่อนว่าเขาจะเอาคอนโดไปช่วยขายอืม
ค่ะ แล้วเขาชวนลงทุนเล่นหุ้นแล้วเสร็จแล้วเฮียก็คุยกันไป
คุยกันมาก็ไว้ใจกันเนอะเห็นเป็นเด็กข้างบ้านก็ลงไปสักห้าล้านก่อนครั้งแรก
อ่าเสร็จก็กลับมา ก็ แต่งว่าเพื่อนเขาจะมาซื้อคอนโดสองชั้นเลย
อืม ก็เอาเงินมาสงสัยจะเป็นเงินเราแหละที่โอนไป สองชั้นเท่าไหร่พี่ปุ๋ม
สองชั้นเลยอะที่เราทำอะ มันมันราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ห้องละสามล้านกว่า สองชั้นเลยจะซื้อสองชั้นเลย
แรกว่าจะซื้อทั้งตึกบอกว่าทั้งตึกไม่ได้แล้วมีคนขายไปแล้ว
เขาจะเอาสองชั้นเลยก็จะเอาไปทำโรงแรมทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วเขาก็โอนเงินกลับมาให้เรามัดจำเราทีละแสนสองครั้ง
มาจำว่าเออเดี๋ยวจะมาเอาทั้งชั้นครับเสร็จแล้วเขาก็มาชวนเล่นต่อ
เฮียก็บอกว่าเอออยากรู้ว่ามันจริงไหม
เงินเฮียอยู่ต่างประเทศจริงไหมโอนไปจริงไหม
มาให้ดูเป็นเงินที่โอนจากตัวจากบริษัทเขาอะ
คือพี่อะโอนไปบริษัทเขาก่อนครับแล้วก็เขาก็จะมีเขาเขียนว่าเจ๊
แล้วก็เขียนว่าตัวเขาเฟสโอนไปให้คุณเอมิกา
เอมิกาคือใครเอมิกา เอมิกาเขาว่าเป็นโบรกเกอร์อยู่ต่างประเทศ
โอนเงินไปเล่นหุ้นกับเขาห้าล้านบาทเนี่ย ใช่ไหมตอนแรกเลยใช่ไหม
อ่าแล้วแล้วเฮียเขาก็ถามว่าเฮ้ยไหนขอดู
มง statement หน่อยมันไปเล่นหุ้นต่างประเทศอะไรจริงหรือเปล่า
เขาก็เลยทำสเตจเมนต์มาแต่ว่าเป็นการโอนเข้าบริษัท อ่าเรา
โอนเข้าบริษัทเขาแล้วเขาบอก ตั้งแต่วันแรกเลยก็โอนเข้า
ได้แล้วใช่ไหมได้ได้ชื่อบริษัทเอ่ยได้อ่าเขาไม่ไม่รูปเนี่ยต้องเบอร์อ่า
คือพอโอนเข้าบริษัทเขาแล้วเขาเอามาให้ดูเนี่ย
โกเกอร์เล่นหุ้น แล้วทีนี้พี่ปุ๋มกับเฮียเชื่อไหมทีนี้ก็
ก็ยังเชื่ออยู่ ก็ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไปถามถามแบงค์
ก็บอกว่ามันเป็นความลับของลูกค้าเปิดเผยไม่ได้
เขาไม่มีใครบอกเลยว่าจริงหรือปลอมอ่า
แล้วยังไงต่อ เราก็เฮ้ยมันคงไม่ไม่ปลอมมั้ง
ใครจะมาปลอมอะไรขนาดนี้เนอะแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเรื่องว่ามันแตกต่าง
เพราะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเนอะอืมเราก็เชื่อใจอะอืม
คงจะจริงแล้วเห็นเขาก็ดูมีฐานะอะ ก็เลยเชื่อเขา

ทีแรกเจอแต่สามีใช่ไหมตอนหลังมาทั้งมาทั้งสามีภรรยา

วันแรกมามาคนเดียวแล้วเสร็จแล้วเขาไปเรียกภรรยาเขามา
เราก็เอาใบให้เขาดูว่ามันมีกำไรเท่านี้นะขายคอนโด
แล้วเขาบอกว่าเมียเขาสนใจเขาก็ดึงเมียเขาลงมามาคุย
เขาก็บอกว่าเมียเขาไม่อยากลงมานะอะไรทำเหมือนทำนองว่าเออเขาไฮโซ
เขาไม่อยากคุยถ้าไม่ถ้าไม่รวยไม่อะไรเขาไม่อยากคุยนะเนี่ยแต่เขาก็ลงมาคุย
เขาก็คุยชวนลงทุนเรื่อยเลยค่ะ เราเห็นว่าโควิดเนาะ แล้วก็ลงไปเรื่อย
แล้วเขาก็ไปดูข่าวข่าวเรื่องหุ้นต่างประเทศมาเนียนมากเลย
มาคุยเรื่องหุ้นต่างประเทศกับเราจนเราเชื่อว่าเออมันมีจริง
วันนี้ดาวโจรเท่านี้นะล่วงเท่านี้นะ โอ้ในกลุ่มหุ้นเขาซื้อกันกระจายเลยค่ะเมื่อคืนนี้
พี่เอาไหมหนูเอาสิบล้านพี่เอาไหมบอกพี่พี่ไม่มีแล้วตังค์หมดแล้ว
พี่เอาห้าล้านพอพี่ก็เราก็เข้าใจว่ามันมันล่วงจริง
เพราะว่าช่วงนั้นมันโควิดแล้วหุ้นก็ล่วงมากแล้วเราเป็นคนที่ชอบลงทุน ก็ลุยเลยอะ
คนผัวเมียเฮียเอาไหมเฮียก็เดี๋ยวคิดก่อนคิดสักแป๊บ
อะไรอย่างเงี้ยเขาทำแบบสบายสบาย ใช่เราก็แบบเอ๊ะ ไม่เร่งรัด
เขาก็คงไม่โกงแล้วมั้งเขาไม่ใช่ว่ามาเซาซีเรามาก
แล้วจากปลายปีหกสองครับพี่ปุ๋มที่ว่าใส่ไปห้าล้านก่อนใช่ไหม
แล้วแล้วมันเริ่มทยอยใส่เข้าไปอีก ห้าล้านสิบล้าน
สิบห้าล้านสิบสามล้านเขาก็มีวิธีมาหลอกของเขาไปเรื่อย
ต่อเนื่องไปถึงเมื่อไหร่ จนถึงปลายปีหกสี่ โอ้โหสองสองปีนะ
โอ้ยไปปีหกสองก่อนหกปลายละธันวาละหกสอง
แล้วก็หกสามทั้งปีเลย อ่าแล้วก็ไปถึงหกสี่ไง
หกหกสามรู้เรื่องพอพอไปหนึ่งร้อยล้านแล้ว
แสดงว่าปีเดียวมาถึงปลายปีหกสามปีเดียว
ล้านร้อยกว่าล้าน อุ้ย ปีเดียว แต่ทางนี้ยังไม่รู้นะคะ
ทางพวกญาติพี่น้องยังไม่รู้ ระหว่างนี้พี่ยามอยู่ไหน

แต่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยค่ะแต่ว่าพี่ปุ่มเคยบอก
บอกหนูว่าทางนั้นห้ามบอกให้ใครถ้าหากว่าคุณเอมิกาเขารู้
เขาจะคืนเงินหมดเลย คืนเงินหมดเลย เอมิกาคือโบรกเกอร์ที่ต่างประเทศ
ใช่ ค่ะ พอจะ ขู่แบบนี้คุณเอมิกาจะคืนหมดเลย
พี่แยมเนี่ยเป็นผู้ร่วมธุรกิจกับพี่ปุ๋มใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก พี่ปุ๋มกับเฮียเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ก็ไปดำเนินการ ปลายปีหกสองถึงปลายปีหกสาม
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปรู้ตัวอีกทีเท่าไหร่นะ ร้อยกว่าล้าน
ร้อยกว่าแล้ว ร้อย กว่าขนาดไหนพี่ปุ๋มจำได้ไหม
ต้องถามเฮียเนอะตัวเลขร้อยกว่านะคะนิดประมาณร้อยกว่าล้านนะคะ
แล้วเราก็บอกว่าไม่มีเงินแล้วนะเอาเอาของเราคืนมาเถอะ
ไอ้ไอ้ระหว่างทางนี่พี่ปุ๋ม ไอ้ร้อยกว่าล้านมันไม่มีปันผล ก็ขอคืนนะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วก็เขามาพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมดไม่รู้โดน
โดนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะว่าน้องน้องที่สนิทเนาะ โดนอะไรโดนของ
น้องอีกคนที่เป็นลูกน้องเขาบอกว่าไอ้เจ๊แยมเจ๊แยม
ไม่รู้เจ๊บุ๋มโดนของหรือเปล่า เชื่อเขาไปหมดทุกอย่าง ทำไม
เขาพูดอะไรก็เชื่อ ดูไงหน้าดำคล้ำเครียดดู หน้าดำอยู่ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วก็เห็นน้องที่เคยโดนเขาโกงนะ
มาเล่าฟังว่าเขาชอบไปเล่นของอยู่ ไปละพูนไปอะไรเนี่ย
เป็นเด็กเสมิงเนอะ คือเราก็ไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นไปยังไงนะคะ
แต่พอเกิดเรื่องพอ เรื่องเป็นข่าวปุ๊บก็มีบุคคลต่าง
ส่งข้อความมาหาแยมนะคะ ส่งข้อความมาหาบางคนก็บอกว่า
เขาชอบไปเสริมบารมีที่นี่ที่นี่นะชอบไปวัดนี้วัดนั้นนะ
เราก็ฟังไว้นะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
แต่ก็เขาก็ส่งข้อความมาบอกพี่ไปวัดบ้างนะ
เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้ชอบไปทำนู่นทำนี่
เขาโอนเงินไปให้บริษัทเสริมบารมีทุกเดือน
เดือนละหมื่นเดือนละเก้าพันทุกเดือน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาต่อตรงนี้ก่อน
พอมาปลายปีหกสาม พอรู้ตัวว่าลงไปเนี่ยร้อยกว่าล้าน ค่ะ
บอกคุณ ถ้าถ้าเกิดจะได้คืนจริงที่พี่ปุ๋มเล่าก็คือก็ที่ว่าเขาจะจองคอนโดแสน
แล้วเขาไม่เอาแล้ว ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่เอาแล้ว
พอร้อยกว่าล้านลงไปขอคืนใช่ไหม ค่ะ
เพราะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรที่มันงอกเงยหรือว่า
เป็นดอกเป็นผลกลับมาเลย แล้วบอกเขาว่ายังไงพี่ ใช่
ก็บอกว่าเอาคืนไม่ได้นะคะมันโควิดมันล่วงอยู่เขาก็ไป
พี่เอเขาจะเอาหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกแล้วมันจะได้ก้อนโตขึ้น
แล้วเราก็บอกว่าขอคืนเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไปเปิดบริษัทก่อนนะคะ
ที่ว่าจะได้เอาเงินหุ้นเข้ามาทำให้ถูกต้อง
แล้วก็เสร็จแล้วพอเราเสียภาษีเสียอะไรเสร็จแล้ว
เจ๊ก็จะได้เงินอยู่ในนั้นแล้วเขาก็ไปเปิดบริษัทของเขา
แล้วเขาก็หลอกเราเอาเงินไปอีก โอ้โห
เอาไปร่วมเปิดบริษัทเพื่อจะรอเงินหุ้นเข้ามา
แล้วก็ไปขออนุญาตปลอมลายเซ็นเปิดบริษัท
อีกเท่าไหร่ อีกตอนนั้นเอาไปอีกสามสิบล้าน
ก็ให้เขาเหรอให้ก็ให้อีกอะอยากได้เงินคืน
ได้เงินคืน ก็เลยให้อีกอะ แล้วเขาบอกว่าเขายืมไปแค่เดือนเดียว
เดี๋ยวเงินระหว่างนี้พี่แยมก็ยังไม่รู้ ไม่รู้เลย ยังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้อะไรน้องแยมไม่รู้ ใส่ไปอีก สองคนเอาใส่ไปอีกอะ
ก็เลยว่าเอาเอาก็เอาเดี๋ยวเขาก็คืนแล้วเฮีย
สุดท้ายปลายทางเนี่ย มันไปอยู่ที่สองร้อยหกล้านเลยเหรอ
มันยังมีพีคกว่านั้นอีกนะคะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนผมขอพักครู่เดียว
พีคกว่านี้อีกเหรอ นี่หัวใจก็แทบจะวายแล้ว ใช่ค่ะ
สองร้อยหกล้านนะยังมีพีคกว่านี้อีกเหรอกว่า นั้นอีกค่ะ
พักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นฮะกับเจ้าของร้านขายยาที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็สามีพี่ปุ๋มนะฮะรวมทั้งผู้ที่เขาเป็นผู้ร่วมธุรกิจอยู่ด้วยกันด้วย
ก็คือพี่แยม เมื่อกี้เนี่ยเล่าให้ฟังแล้ว
ปลายปีหกสองถึงปลายปีหกสาม สามีภรรยาคู่นั้น ค่ะ
ที่ตอนนี้เป็นจำเลยในคดีอยู่แล้ว นะศาลไม่ให้ประกันตัว ค่ะ ค่ะ
ได้ไปสองร้อยหกล้านบอกเดี๋ยวไปลงทุนให้เล่นห้องเล่นหุ้นต่างประเทศ
เปิดบริษัทอะไรก็ว่ากันไปพี่แยมบอกมันมีอะไรช่วงจุดพีค
อะไรอีกเหรอคือตอนนั้นที่เจ๊มาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ
เขาบอกว่าบ้านเนี่ยเดี๋ยวหนูขอจำนองเจ๊ยี่สิบเอ็ดล้าน
เป็นบ้านอะไรฮะบ้าน บ้านหลังบ้านภูวิล่าหลังเล็กเล็กอะค่ะ
แต่ความจริงรู้ในใจว่ามันห้าล้านไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบเอ็ดล้าน
หนูหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูจะเอาเงินอะ
ไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพเพื่อที่จะทำบุญบินภาษี
แล้วก็ส่งสรรพากรเพื่อถึงจะเอาเงินหุ้นเข้ามาค่ะ
หนูจะเอาเงินหุ้นมาให้เจ๊แล้วเนี่ยหนูจำเป็นต้องยืมเจ๊ก่อน
หนูจำนองไว้ก่อนนะคะ ไอ้นี่คือระหว่างทางของสองร้อยหกล้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ แล้วไอ้ไอ้ก้อนนี้ให้เขาไหม ให้ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดล้าน ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอีกเดือนเดียวเขาจะคืน
อันนี้รวมอยู่ในสองร้อยหกล้านไหม อันนี้คือรวมอยู่ในสองร้อยหกล้าน รวมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งในนั้นคือเอาบ้านมาจำนอง ค่ะ
ทั้งทั้งที่ระหว่างนั้นเราก็แบบ เฮ้ยเงินจะได้คืนหรือเปล่าวะ เดี๋ยว
เดี๋ยวขอโทษตอนหลังมาสืบทราบว่าบ้านหลังที่มาจำนองก็เป็นเงินเราที่เขาไปซื้อ
ตายแล้ว ก็คือเงินก็หมุน หมุนอยู่นั่นแหละค่ะ
ก็เอาเงินตรงนั้นแหละ ค่ะก็เอาไปคืนคืนคืนคนที่เขาหลอกมาด้วยนะ
ประมาณเจ็ดสิบล้าน มีระหว่างระหว่างก่อนหน้าที่จะมาหลอกอันพี่บุ๋มนะคะ
อืม คือเราเพิ่งมาทราบว่าเขามีคดีแต่ไม่ถึงขั้นที่อัยการสั่งฟ้อง
เป็นแค่คดีที่ทนายกับทนายฟ้องเฉย ครับ มีบุคคลเสียหายประมาณสิบล้านนะเจ๊เนาะ
สิบสามสิบสาม คุณนั้นเขาเสียเท่าไหร่นะ ประมาณสิบสามล้านค่ะ สิบสามล้าน อืม
เขาก็มาหลอกลวงเงินของเจ๊ไป ไปคืนเขา เอาไปคืน
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็โทรกลับมาบอกเราอีก
ว่าหนูก็คือหนึ่งในผู้เสียหาย แต่ตอนนั้นน่ะหนูต้องยอมเขาทุกอย่าง
เพราะว่าหนูไม่มีเงินเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาเนอะ
จนเขาหมดตัวแล้วก็บอกให้เขาขายบ้านขายทุกอย่าง
แล้วก็ไปกู้อีกเนอะ แล้วเอามาให้เขาอะเขาก็ให้นะไปกู้เงิน
ผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาหลอกหลาย โอ้เขาหลอกหลายคน
คุณหมอเจ้าของโรงกระดาษเหรอเยอะในพื้นที่เชียงใหม่
ใช่จนอยู่ไม่ได้อะ คือพอข่าวออกไปปุ๊บนะคะ
เขาก็หัวเราะใส่หนูว่ารู้ไหมผู้หญิงสองผัวเมียคู่เนี้ย
อยู่เชียงใหม่ไม่ได้เพราะไปเอาเงินคนอื่นมาเยอะ
พี่ปุ๋มทำไมทำไมใจดีขนาดเนี้ยทำไมไปมันไม่รู้ว่าเชื่ออะไร
มันทำไมเชื่อทำไมไว้ใจรู้แล้วว่า
สามอย่างที่โดนหลอกคืออะไรคืออะไรฮะความโลภอืม
อันนี้ยอมรับความไว้ใจความรัก ความกลัว
เขาเอาสามอย่างมาเล่น โลภก็คือเอาเราก็อยากจะเอาเงินไปลงทุนนั่นแหละ
ใช่ ไว้ใจก็เห็นว่ารู้จักกันมาเห็นตั้งแต่เด็ก ค่ะ
แล้วรักเขาด้วยเจ๊บอกว่ารักเขามากด้วย เห็นเป็นน้องเลยอะ
เหมือนเป็นน้องเลยอะ เด็กแถวบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเป็นคนพูดจาดีด้วยค่ะพี่ พูดจาเพราะมากพูดจาเพราะ
ส่วนความกลัวก็คือกลัวว่าถ้าเกิดไม่ให้เขาต่อเดี๋ยวมันไม่ได้คืน
คืนแล้วก็เขาก็บอกว่าเจอสัมภากรเดี๋ยวจะให้ไปเคลียร์
เราก็เป็นคนแบบที่อยากเคลียร์ให้มันเคลียร์เนอะ
เราก็ไว้ใจเขาเขาบอกเอา statement ย้อนหลังสิบปีมาแล้วเขาจะไปให้สรรพากรดู
แล้วจะเคลียร์แล้วก็จะจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเขาไปอะ แล้วก็ไปขอ
เม้นต์มาหมดเลยทุกแบงค์เลยจนแบบแบงค์เห็นแล้วสงสารอะ ขอเราว่าเราจริงใจอะ
เราเราไม่ได้มีอะไรก็ไปเคลียร์ให้มันหมดหมดเงินหุ้นจะได้เข้ามา
เขาก็เอาเขาบอกโฉนดมาทุกหลังมีอะไรเอาถ่ายให้เขาดูให้หมด
เราก็ขนไปให้เขาดูแล้วเขาพูดว่ายังไงรู้ป่ะคะ โฉนด ยังไงฮะ
เอาไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวจัดการก็คือจะเอาให้หมดอะ
ในความคิดเขาอะเรามานึกตอนย้อนหลังนะ แล้วโฉนดได้คืนหรือยัง
ก็มันเป็นคล้ายกับถ่ายให้เขาให้สรรพากรไปดูให้สรรพากร
แล้วที่ว่าเขาบอกเอาเอกสารมาเดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์สรรพากรด้วย
เงินหุ้นจะได้คืนมาสักทีนึงเนี่ย แล้วแล้วเขา ใช่ค่ะ เขาหลอกสรรพากรอีกสามสิบหกล้าน
เอาให้โอนเข้าไปในบริษัทเขาเพื่ออีกก้อนจะได้ไปเคลียร์บินให้สรรพากร
แล้วเงินจะได้เข้ามา ค่ะ ไอ้ก้อนเนี้ยสามสิบหกล้าน ที่พี่ปุ๋มโอนไปให้อีก
เอาอะไรมาหลอกแล้วเพราะเราออกไปเยอะแล้วเขาก็ต้องเอาไม้ไม้เด็ดไม้แรงแรงมา
แล้วเฮียเฮียว่าไงอะเฮียก็ถามเฮียแล้วเฮียก็เครียด
ก็ให้เครียดก็ให้อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่ามันให้ไปแล้ว
บอกหนูนะคะมาบอกว่าให้ไปแล้วอะแยมแต่เราอยากได้คืน
แต่เขาบอกว่าให้ต้องจ่ายสัมภากรก่อนไปนู่นไปนี่
แต่สุดท้ายมาเขาก็ปลอมเอกสารของสรรพากรมาแบบเนียนมากเลยนะคะ
ทีนี้จุดสุดท้ายปลายทางฟางเส้นสุดท้ายที่พี่ปุ๋มรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ถูกหลอกแน่คือ คือวันไหนคือ ช่วงยังไงเขาส่ง แอป
เขาส่งแอปมา เป็นแอปโอนเงินของธนาคารกสิกร แล้ว ครับ
มันไม่มีจุดทศนิยม แล้วไม่มีจุด เราก็เอ๊ะสงสัยละ อืม
ก็เลยโทรเข้าไปเลยในคอนเซนเตอร์อ่าแล้วพอดี
พอดีเจ๊มีชื่ออยู่ในบริษัทนั้นก็เลยรู้รายละเอียด
แต่งว่าเป็นอัจฉริยยานีค่ะโทรเข้ามาเขาก็ถามข้อมูล
แล้วก็บอกได้หมดเพราะเรามีของเขาหมดอืม
เงินเหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลือห้าหมื่นกว่าบาทค่ะ
ซึ่งเอาเขาปลอมมาสามร้อยหกสิบหกล้านแต่จริงๆแล้วเหลือห้าหมื่นกว่าบาท
ใจหายหมดเลยอะ ไม่มีเลยไอ้ที่ว่าจะเปิดบริษัท
เอาไว้รองรับการลงทุนอะไรต่างนานาที่โอนเงินเข้ามา
มีอยู่ห้าหมื่นบาท แล้วทำยังไงต่อไปบอก มีอยู่ห้าหมื่นกว่าบาท ก็เลยวิ่งไปแจ้งความเลย
ยังไม่บอกยังไม่บอก ยังไม่บอกยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่บอก

เขาก็อยู่กรุงเทพเขาหนีมากรุงเทพซื้อบ้านที่กรุงเทพ

เขาซื้อเอาเงินก้อนของ พี่บุ๋มมาซื้อบ้าน

แล้วก็หลอกสรรพากรเอามาซื้อบ้านแล้วก็ซื้อแบรนด์เนม
แล้วก็ซื้อรถซื้อทุกอย่าง
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยไอ้เงินหรือว่าทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ที่เขาเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่
ก็คือยอดสองร้อยหกล้านที่เขาเอาของเราไป
แล้วก็เขาคืนมาอยู่ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น

วันที่วันที่วิ่งไปตามเอาเงินนะคะ
ก็บอกว่ามันมีหลายจุดพวกหนูโดนพีคกว่านั้นอีกอืม
คือเขาหลอกพอรู้เสร็จปุ๊บเจ๊ก็บอกว่าอะงั้นก็ไปบ้านเขา

น้องชายลูกพี่ลูกน้องกับพี่บุ๋ม

แต่ก่อนหน้านั้นคือเขาบอกเขาจะโอนบ้านที่กรุงเทพกีธา

โอนบ้านโอนรถที่กรุงเทพกีธาให้

อ้าวไอ้น้องเฟสมา

ก็เลยบอกว่าอย่าไปอย่าไปมาคุยกันก่อน

ปรากฏว่าวันนั้นขนสมบัติหนีค่ะ
กระเป๋าสี่ ใบขนสมบัติหนี คนสมบัติ นี้

แจ้ง ความกับ แต่ความที่เรา
พี่บุ๋มเขาเสียงดังเนาะคนมันโดนไปเยอะเนาะ
เสียงดังแล้วก็แบบโวยวาย แบบโมโหโมโห

ปุ๊บทางลูกน้องเขาก็ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็โทรเรียกตำรวจมา มาจับ

ก็ไปคุยกันที่โรงพักพอไปคุยที่โรงพัก

บอกว่าไม่มีอะไรเขายังไม่แจ้งความ

เขาก็พยายามทำร้าย

เข้ามามากมายแล้วพี่แยมก็มารู้เรื่อง

เหมือนกับเจ๊เขาเครียดเนอะ

เจ๊มีเรื่องจะบอก
เจ๊บอกงี้เนาะมี เรื่องจะ บอก เจ๊ ไม่ใช่มันมัน

ไปหาตำรวจที่ฝางอะ

อ้นอ้นมีใครรู้จักพวกพี่ที่เชียงใหม่ไหม

พี่อยากจะติดต่อเขาให้ช่วย

แล้วแยมก็เลยถามว่าเจ๊โดนไปเท่าไหร่

ให้บอกมาตรงตรงอย่าโกหกหนูนะ
เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
แล้วเจ๊ก็บอกว่าเจ๊โดนไปสองร้อยหกล้าน

หนูก็เงียบปุ๊บคือมันพูดอะไรไม่ออกไง
หนูก็บอกว่าโทษนะคะตายหาละ

แล้วหนูก็นิ่งปุ๊บ

คือเท่าความสามารถที่เราจะทำได้อะค่ะ

เข้าไปแจ้งตำรวจตรงนู้นตรงนี้
ตามความสามารถของพวกเราอะเนอะ

มีหมายมาหาเจ๊อีก

คือมันก็เหมือนกับเป็นเป็นวิธีการหรือว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับ

แม้ว่าแม้เราจะรู้สึกว่าเราคือเจ้าหนี้เขานั่นแหละ

แต่พอเราไปหาเขาเราโดนหมายบุกลุกมั่ง

ต้องบินจากเชียงใหม่มากรุงเทพเกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ

ใช่แล้วเขาแจ้งความเราที่สอนอหัว

แล้วเขาบอกบ้างไหมว่าทำไมเขาไม่คืนเงินให้ได้

คือตามคลิปที่อัดไว้นะคะ
พี่บุ๋มก็เดินไปลูบหลังเขาว่า
มีอะไรบอกเจ๊ตรงตรง

ไม่ได้เอาไปลงทุนจริงก็เอามาคืน

จะไม่แจ้งความจะไม่อะไรเลย ไอ้เขาก็บอกว่าไงนะ ครับ
เขาก็โกหกไปเรื่อยเลยว่าเงินไปลงทุนจริง
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ยังโกหกอยู่ทั้งที่เราให้โอกาสเขาแล้วนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ทางผู้หญิงค่ะคุณเฟรสอะค่ะ ค่ะ อืม อ่าแล้วผู้ชายอะสา
ผู้ชายนี่แบบผมสาบานว่าผมจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ตามคลิปค่ะ
แต่สุดท้ายคือไม่ได้ ไม่คืนแล้วไม่โทรมา
โทรมาไม่เคยเจรจาเลยค่ะ แล้วก็สู้อย่างเดียว
คดีตอนนี้ก็ไปถึงชั้นอายการที่ส่งฟ้องศาลและศาลก็ประทับรับฟ้องแล้ว
ใช่ไหมฮะทั้งคู่ไม่ได้รับการประกันตัว นะครับ ใช่
เพราะว่าพี่ปุ๋มเองก็บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับทุกคนด้วยใช่ไหมฮะส่วนไอ้เรื่องคดีลักษณะอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
นายวรกร โอกาสในการได้เงินคืน มันจะมีโอกาสไหมนะมันจะได้ง่ายได้ยากได้ง่ายได้มากได้น้อยขนาดไหน

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะคดีที่เกิดขึ้นกับพี่ปุ๋ม
แล้วก็สามีสองร้อยหกล้านที่ศูนย์ไปเนี่ยสองสามีภรรยาตกเป็นจำเลยในคดี
คดีหลักหลักที่ฟ้องคือคดีอะไรนะฮะ ช่อโกงใช่ไหม
ช่อกงปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมร่วมกันฟอกเงิน
ฟอกเงินด้วย ซึ่งทั้ง ฟอกเงินด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เขาปฏิเสธข้อหา
เขาปฏิเสธแต่ขึ้นศาลเขาบอกเขาจะชดใช้
มันยังไงฮะทนายวรกร ปฏิเสธแต่ขึ้นศาลบอกจะชดใช้คือ
คือเขาก็ มันถือว่าปฏิเสธหรือว่าถือว่ารับหรือว่าถือว่ายังไง
คล้ายว่าปฏิเสธไว้ก่อนเพื่อมีถ้ารับก็ติดคุกเลย
ก็ต้องปฏิเสธแล้วก็มีการผ่อนชำระถ้าตัวผู้เสียหายก็พอใจ
คือปฏิเสธข้อหาเพื่อโอกาสในการเจรจากลายเกลี่ยอย่างนี้เหรอ

แล้วได้เจรจากลายเกลี่ยไหมฮะ

เขาให้หนูมาสองแสนต่อเดือน

แล้วก็บ้านจะโอนให้

แต่ยังไม่โอนแล้วก็บ้านที่จำนองเราไว้ก็จะโอนให้ ก็ยังไม่โอน
แล้วก็จะขอผ่อนใช้เดือนละสองแสนบาท กี่เดือนอะ
ตลอดชีวิตตลอดชีวิตตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่หมด อ่าผมลองกดเครื่องคิดเลขนะ
สองร้อยหกล้านนะอย่างอื่นที่ว่าจะใช้คืนอะไร
มันก็ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ ใช้กัน ยัง ยัง
สองร้อยหกล้านหารสองแสน
หนึ่งพันสามสิบเดือน อ้าวหารสิบสองไปปีหนึ่งมีสิบสองเดือน ค่ะ
แปดสิบห้าปีพี่ปุ๋ม อุ้ยตายแล้ว ตายก่อน
มีลูกมีหลานไหมพอรับต่อได้ไหม ลูกหลานก็หลายรุ่นก็จะหมด
นี่นี่ยิ้มได้พี่ปุ๋มบอกว่าร้องไห้จนน้ำตาหมดแล้วนะฮะ ร้อง
เสียใจมากันเยอะแล้วค่ะเชื่อเขาให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว
ให้แล้วให้อีกเนอะค่ะคือเราให้โอกาสเขา รอเขาเป็นสิบเดือนแล้วนะคะ
รอให้เขากลับตัวกลับใจบอกกลับมาอยู่ในความจริงเธอเฟส
เนี่ยสงสารลูกลูกเขาหกคนก่อนนะคะหกคนหกคนนะคะ
คือเท่ากับว่าที่ได้คืนมาจริงเนี่ยคือห้าล้านในช่วงนั้นใช่ไหมห้าล้านบาท
ตอนที่แจ้งความครั้งแรก แล้วไอ้สองแสนเดือนละสองแสนนี่
ยังไม่รับค่ะเราไม่รับ เพราะอยู่ในกระบวนการเจรจากลายเกลี่ยแล้วทางนี้ไม่
รับปุ๊บก็คือว่าจะกลายเป็นว่าคดีเขาก็ไม่ติดคุกคือเขาผ่อนชำระเรา
ตามที่หนูเข้าใจนะคะเราก็ไม่รับมันไม่ได้จริงจริงค่ะสองแสน
ใช่ไหมถ้าเกิดทางนี้เขาโอเคเดือนละสองแสนก็คือก็ถือว่าจบ
จบเขาก็ออกมาได้ คดีอาญาก็จบกันไปด้วย
ไม่จบ ก็จะเดินไปจนกว่าเขาจะผิดนัดการชำระหนี้ ไม่จบ
ก็สารถึงพิพากษาได้ อยู่ อ๋อคดีอาญาก็ยังคงอยู่
แต่ก็จะผ่อนไปเรื่อยสมมุติผ่อนไปสิบเดือนแล้วผิดนัด
สารก็หยิบมาพิพากษาได้ ซึ่งทางนี้เขาไม่รับใช่ไหมฮะ
อ่ามันน้อยเกินไปค่ะ พี่บุ๋มถามจริงนะขออนุญาตนะ
ถ้าตอบได้ก็ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ หมดเนื้อหมดตัวเลยไหมเนี่ย
หมดเงินสดหมดเลยหมดบ้านเลยค่ะ โอ้โห เงินสดหมดเลยเหรอ
ต้องปิดร้านไม่ได้ต้องรีบหมุนเงิน คืนบริษัท
แต่เฮียกับบริษัทเฮียไม่เคยผิดนัดนะคะ ถ้าค่ะเราไม่เคยผิดนัด
เราใช้หนี้ คือว่าเฮียกับเจ๊เขาเป็นคนตรงมากเป็นคนที่รอบคอบมาก
แต่ที่บอกล่ะโลภรัก ไว้ใจ บริษัทนี้คือหมายถึงบริษัทของของเราเองที่เราทำ
ร้านขายยา แต่ว่าเรามีอย่างอื่นด้วย ที่ร้านขายยาเพราะว่า
เราเอาเงินพวกนี้ไปไปร่วมลงทุนกับกับพวกนี้ครับ
เก็บค่ะเงินเก็บ แล้วแล้วทุกวันนี้ก็กินค่าเช่ากินอะไรไป เงินเก็บ
กินร้านขายยาไปก็ค่อยค่อยทำไปเพราะว่าร้านไม่มีไม่มีคนใช้
ไม่มีแม่บ้าน ไม่มี คนยกของลุยกันสองคนผัวเมียค่ะ ทำกันเองหมด ค่ะ
คือตอนนี้เหลือแต่ธุรกิจว่างั้นเถอะเงินสดหมดบ้าน ใช่ค่ะ
กับกับทรัพย์สิน นิดหน่อย
โอกาสจะได้คืนมีไหมฮะอย่างนี้ อันนี้ต้องอาศัยเพราะว่ามัน มัน
ปปงรับเรื่องแล้วใช่ไหม อ่าปปงเนี่ย ใช่ค่ะ
ถ้าสายเงินมันไปถึงใครเขาก็ไปยึด
มันมันฟอกเงินยังไงฮะทนายวรกรถือว่าฟอกเงินยังไง
ช่อโกงเนี่ยเห็นเห็นมาหลอกลงทุนนะลงทุนนะฟอก
เงินยังไงคือการที่ว่าคุณไปโกงเขาประจำประจำเป็น
ธุรกิจแบบ ปกติเลยยาวๆเงี้ย นะ ปกติธุระค่ะ อืม
อันนั้นเป็นการฟอกเงิน เป็นการฉ้อโกง เป็นการฟอกเงิน
คือมันเข้าข่ายเรื่องคดีฟอกเงินของปปงได้
ใช่ค่ะตอนนี้ปปงรับเรื่องไปแล้วค่ะ
แล้วเราก็กำลังรอให้ทางปปง.
กำลังรอให้ทางปปงยึดทรัพย์ให้เราตอนนี้ค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาเรียกผู้จำเลยนะคะ
จำเลยทั้งสองอยู่ในเรือนจำแล้ว
ก็กำลังรอให้ทางปปงมามายึดทรัพย์
เร่งในการยึด ทรัพย์ค่ะ แล้วแล้วคืนเร่งเร่งในการยึดทรัพย์
แล้วถ้ารู้สึกว่าเอาไปให้แม่ให้น้อง
ด้วยนะ เป็นชื่อแม่ชื่อชื่อน้อง
อะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทางปปงช่วยเร่งหน่อยค่ะ

คือเหมือนบุคคลที่สามเนี่ยค่ะที่เขาโอนโอนย้าย ครับ

ใครที่เอาเงินไปหรือรับฟอกเงินจากเขาไป
เราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ

เราจะไม่ดำเนินการอะไรใดทั้งสิ้น

แต่ถ้าเราไปไปค้นแล้วทราบเนอะ
ว่าเอาเงินไปเราจะจัดการให้ถึงที่สุด
เราก็ไม่ยอมเพราะเงินเราหามาด้วยความสุจริต

ต้องรอถึงคดีถึงที่สุด
แล้วผมไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ย

อย่างนี้เขาต้องรอให้คดีถึงแบบสามศาลจนจบ
ก็สามารถที่จะไป ไปยึดไปอายัดไว้ก่อนไปยึดได้เลย
ยึดได้เลยมันจะมันจะคนละกระบวนการแล้วก็ตรงนั้น

เขาไปยึดแล้วถ้าเป็นเงินสดก็คืนได้ทันทีถ้าเป็นทรัพย์สินก็ต้องมาว่ากันอีกที ครับ

ก็ต้องมาสืบกันว่าทรัพย์สินนี้ได้มายังไงอะไรถูกต้องให้จำเลยมีสิทธิ์สู้
แต่ถ้าเป็นเงินสดเนี่ย ก็น่าจะเป็นปีสองปีอะ
แต่ถ้าเงินสดเนี่ยสามารถคืนได้
พี่บุ๋ม หวังว่าจะได้คืนมากน้อยขนาดไหนโอกาส ความหวัง ของเรา ใน ในความคิด
ก็ก็ได้คืนเท่าไหร่ก็เท่านั้นขอให้คนนี้ได้รับกรรม
ไม่อยากให้เขาไปทำร้ายคนอื่นไม่อยากให้เขาทำให้คนอื่นบอบช้ำเหมือนครอบครัวเรา

ถึงขั้นที่ว่าต้องกินยานอนหลับทุกคืนต้องฉีดยานอนหลับ เข้าเส้นเลือดบังคับให้ ฉีด
ยาจน เขียว เขียว หมดเลยเพราะว่า พี่ผมเป็น พยาบาล

คือนอนไม่ได้อะค่ะคือเราบอบช้ำกันมากที่เรามาออกรายการตรงเนี้ย
เราไม่ได้ต้องการจะมาดิสเครดิตใครหรือว่าทำอะไรนะคะ
เราแค่อยากจะเป็นอุทาหรณ์ ให้คนว่าแบบบางทีคนที่พูดจาดีทำโปรไฟล์หรู
ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป
แล้วไม่อยากให้เขา ออกจากเรือนจำไปทำแบบนี้กับใครอีก
เพราะถ้าบางคนจิตไม่แข็งจริงฆ่าตัวตายเลยนะคะ

สองคนผัวเมีย
มีค่ะหนู นี่ต้องห้าม ตลอดเฮีย นะเฮียจะ
จะมีความคิดอยู่จะไม่ทำอะไรเลย
สงสารคำแรกเฮียโทรไปหาลูกเฮียบอก
ลูกพ่อไม่มีอะไรป๊าไม่มีอะไรเหลือให้แล้วนะ

เก็บเงินมาให้ลูกแต่ว่าป๊าไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ลูกว่ายังไงอะ ก็
ก็หลุดไปสักพักหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิม

เฮียให้สู้นะต้องบอกเฮียให้สู้นะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะหลังจากที่เขาติดคุก
เพราะเขาก็วุ่นวายมากถ้าอยู่ข้างนอก

คือเขามักจะไปบอกคนอื่นนะว่าร่วมลงทุน
พวกหนูเนี่ยไปคมครูจะทำร้ายเขาบ้าง

คือเราสู้ตามหลักกฎหมายมาตลอด
คือแบบ เราปรึกษาทางกฎหมายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อย่างกับตำรวจต่างที่เราเข้าไปหา
ท่านก็ช่วยเราในกรอบของกฎหมาย
อย่างกับตำรวจต้องขอบคุณตำรวจภูทรภาคห้าค่ะ
รองผู้การภาคห้าผู้ผู้การจังหวัดเชียงใหม่

สถา ฝางค่ะ นีตำรวจ

ทำไมถึงถึงอยากถึงต้องคัดค้างการประกันตัว

มันก็มีบ้างค่ะยอมรับเลย
มันก็มีบ้างเพราะมันก็มีข่าวออกไปเนอะ
นักข่าวก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมีตรงเนี้ยโทรมานะ
นักข่าวก็แคปเบอร์มาให้หนูแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เราไม่รู้ว่าจะมีตัวตนจริงไม่มีตัวตนไม่รู้
มนตรี เป็นเป็นอะไรนะ
อะไรนะผู้ช่วย สำนักรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเลย

เราก็ไม่รู้ใครหรอกเราก็เลยต้องขอคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อน
ในระหว่างการต่อสู้คดีคุณจะสู้คดีอะไรยังไงก็ว่ากันมา

เราก็ไม่รู้ว่าที่เขาแอบอ้างมาจะเป็นจริงหรือเปล่า
เราก็ไม่กล้าไปกล่าวหาใครค่ะ
ทนายวรกรฮะถ้าฟังจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
คิดว่าสู้ได้คดี

ไอ้ไอ้ชนะนี่เขาชนะอยู่แล้วแต่ว่าทรัพย์สินได้คืนเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ปปง.
พี่ปุ๋มบอกก็ทำใจเตรียมใจแล้วเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อยากจะขอแบบขอบคุณสำนักงานปปงมากที่ เมตตาพวกเราเข้า มาทำคดีให้พวกเรา ครับ อ่า อ่า
แบบกราบขอบพระคุณมากเราหวังเป็นอย่างมากว่าสำนักงานปปงจะยึดทรัพย์ให้เราค่ะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาจริงพี่บุ๋ม
ท้ายหน่อยฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเวลาลงทุนก็ให้คิดดีอะค่ะ
แล้วก็อย่าไปเห็นภาพลวงตาที่ในโซเชียลนะคะ
ตอนนี้โซเชียลแบบทุกอย่างถ้าไม่วิเคราะห์ดีคือภาพลวงตาทั้งนั้นเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับก็ รอดูคดีกันต่อไปขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณทนายวรกรฮะสำหรับเรื่องข้อมูลทางคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี